คนที่เกิดวันสำคัญทางพุทธศาสนาหรือวันพระใหญ่เนี่ย
ก็เป็นการเปลี่ยนดวงเหมือนกันจริงไหมครับ
ศีไหนดีราศีไหนควรระวังเลยดีกว่า

ในขณะที่มีปรากฏการณ์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

ดวงชะตาดวงมีดวงดีดวงไม่ดีถูกต้องไหม
ดวงดีเกิดจากอะไรกรรมดีในอดีตและปัจจุบัน
ไม่ดีเกิดจากกรรมไม่ดีในอดีตและปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นแปลว่าผู้ปรารถนาจะดวงดี
ก็ควรจะสร้างกรรมดีในปัจจุบัน

เราเคยไปกระทำปู้ยี่ปูยำ ฆ่าใคร ใน ชาติภพที่ ผ่านมา ในสิ่งที่ ไม่ดีเอาไว้หรือ เปล่า อ่า

ปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่ดี
เพราะฉะนั้นเมื่อมีวันสำคัญทางพุทธศาสนา

ที่ระลึกนึกนึกถึงในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า

มันไม่ใช่แค่คนไทยทั่วโลกเขายอมรับแล้ว

หมายรู้ว่าคนจะมุ่งตรงไปที่วัดสำคัญที่ตัวเองเคยไปทำบุญ

เมื่อเป็นอย่างนี้มันแปลว่าบุญเป็นเรื่องดี

ตักบาท รักษาศีลฟังเทศฟังธรรมปฏิบัติธรรม
สการะบูชาด้วยอามิสบูชาด้วยปฏิบัติบูชา
สิ่งนี้ควรกระทำอย่างชัดเจนและเป็นที่ประจักษ์ในวันดังกล่าว แล้วมัน
มันจึงจะส่งผลให้ดวงดีทุกราศี
เข้าใจไหม ยัง เออมาพูดใช่ไหม ทีนี้ไอราศีไหนควรจะต้องทำมาก เข้าใจ เออ จะมาเข้าใจกันตรงเนี้ย
ย้อนมาทับนะอยู่จนถึงหนึ่งธันวาราศีพฤศพราวเสามะเร็งเพราะฉะนั้น
สิงกุม พิจิกพฤศพ
สิงกุมพิจิกพฤศพ
สี่ราศีนี้ต้องเร่งปฏิบัติการบุญการกุศลทานศีลภาวนาสการะบูชา
ทำสำคัญในวันสำคัญและดวงชะตาจะเปลี่ยนไปทางที่ดี

นั่นไงนั่นไงอ้าวแล้วอย่างพวกกรกฎหรืออย่างอย่างราศีอื่นๆล่ะฮะ

ไม่ใช่ดิจะให้ดีขึ้นไปอีกได้ไหม
โอ้ถ้าเกิดหนุ่มเนี่ยดูจากดวงชะตาหนุ่มเนี่ยอยู่ราศีกรกฎนะ
ตามดวงชัดเจนว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไป หก ปีถึง เจ็ด ปี มีเกณฑ์ รวย ตาย

ตั้งตัวมั่นคงก่อร่างสร้างตนได้ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
แต่ในระยะเวลาประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาปี

ในระยะเวลาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มีเกณฑ์ตั้งเป้าไม่เป็นไปตามเป้าไปไปลงทุนอะไรไว้เจ๊ง
หรือไปสัญญาหรือว่าทำสัญญาใครว่าเขาเบี้ยวมีปัญหา
เข้าใจไหมไม่ลงล็อกไงไม่ลงล็อก
แต่พอผ่านพ้นวันที่สี่สิงหาคมปีนี้เป็นต้นไป

ปีนี้ดวงชะตาพลิกเลยจากร้ายกลับกลายเป็นดี
เปลี่ยนแปลงลงล็อกลงตัวประสบความสำเร็จเป็นเจ้าพ่อสื่อคนใหม่
ส่วนราศีที่ดีแล้วไปทำบุญเสริมดวงแล้วจะ ยิ่งลดยิ่งปังยิ่งเลอค่าคือ
ราศีกันตุล
เขาบอกราศีกันตั้งแต่เดือนเมษายนจะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย โอ้ดีมากกันตุลเนี่ย
ไม่มีราศีพวกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่จะขยับหลังสี่สิงหาไง

ราศีที่ไม่ได้กล่าวถึงก็แปลว่าเป็นราศีกลาง
มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรชัดเจนและรุนแรง

ไปนอนอาบน้ำได้ไหมเขาบอกเอาอย่างนี้ถามจริงการอาบแสงจันทร์
บอกวันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวงไปเอาสระว่ายน้ำไปเอาอ่างน้ำมาทา
แล้วก็กระมังแล้วก็แช่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
โบราณการก่อนเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ทำพิธีการไปไหว้พระ
ทำบุญสักการะสิ่งสิทธิ์พอในยามราตรีการในวันนั้นเนี่ย ก็จะเอาน้ำมนต์เนี่ย ทำน้ำมนต์หรือเอาน้ำ
รอบขอบชิดไม่ใช่เปลื้องนะแล้วก็ลงอาบน้ำ
จันทร์ถ้ำกลางแสงจันเพลเข้าใจไหม แต่ต้องกั้นฉาก
มดดำต้องกั้นเลยอุจาด คือคือคืออย่างอันเนี้ยคือถ้าเกิดเราไปอาบแสงจันทร์นี่จะมีผลไหม
คือเอางี้ถ้ามันทำอะไรแล้วเนี่ยนะ ไม่ผิดกฎหมายนะแล้วก็มันไม่เดือดร้อนใครทำเลยดี สบายใจ
คือพระจันทร์เพลมันดีหนุ่มมันเป็นความหมายวันนั้นเนี่ยวันจันทร์เพลอย่าทะเลาะกับใคร
เพราะมันจะเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตไปเดือนหนึ่ง
ใช่ ในวันนั้นวันเดียวเลยเหรอฮะ
วันจันเพ็ญและวันจันดับคือวันจันเพ็ญเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำใช่ไหม
อีกวันหนึ่งเนี่ยเป็นแรมหนึ่งค่ำเนี่ย มันเป็นวันจันดับ
มันแปลว่าสภาวะอย่างนี้เนี่ยเป็นสภาวะที่
อย่าไปทะเลาะกับใครต้องสร้างเรื่องดีให้เกิดขึ้น กับชีวิต อ่าฮะอ่าฮะ
สิ่งใดที่เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นเรื่องดีไปหนึ่งเดือน
เขาจึงให้เอาเป็นวันของเงินจากพระจันทร์บ้างเอาสตางค์อธิษฐานใส่กระเป๋าบ้าง
คือถ้าเกิดว่าทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ไม่ดี
จะอยู่ติดตัวเราไปหนึ่งเดือน มันจะมีสภาพเหมือนกับเรื่องราวนั้น
มันถูกรีเพย์ไปเรื่อยในหนึ่ง ตายแล้วถ้างั้นเดี๋ยวฉัน

เข้ากระเป๋าเยอะแล้วก็ใส่ไปกดมาใส่กระเป๋าไอ้โทรมาทวงเงินนะปุ๊บ
ไม่รับไม่รับไม่ต้องคุยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยว
ถ้าใครโทรมาจีบเราล่ะถ้าใครโทรมาจีบก็รีบรับ
นิสัยนิสัย ของที่แน่นะฮะสำหรับวันวิสาขะ
ถูกไหมครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยสี่ราศีนะครับ
ที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่าท่านควรจะต้องไปเติมพลังซะหน่อย
ทำบุญเยอะนะฮะเพื่อให้ราศีเสริมราศีของตัวเอง
ก็มีราศีกุมนะฮะมีราศีพิจิกนะฮะราศีพฤศพ
ราศีสิงศ์ และราศีสิงศ์ จริงแล้วไอ้บุญเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดนะ
ไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าไปทำอยู่เอ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตักบาท
ไปซื้อกับข้าวถุงนั่นแหละตักบาทเลย อ้าวแล้วต้องทำยังไงอะ
มันควรจะตั้งใจว่าเออพระท่านมันมากหวานมากเปรี้ยวมากเผ็ดมาก
ไม่ควรไม่ควรซื้อมาปรุงทำต้มจืดแกง พอลำพังทำได้
ฝีมือปรานีตเออแล้วไปตักบาทด้วยความตั้งใจ อย่าไปเอาโรคให้พระ
ถ้าจะสังขทานก็ไปซื้อเลือกซื้อเลยว่ายาสีฟันหรืออะไรยังไง
ห่อไปแล้วไปถวายอย่างนี้ด้วยความปรานีตบุญปรานีต
ครับ คือไม่ต้องไปซื้อเป็นถังที่สำเร็จรูปไม่เอามันจะเกิดพลัง
ไม่เอามันใช้ไม่ค่อยได้มีดโกนหนวดสบู่ยาสีฟันซื้อที่แบบคิดว่าดี
ที่พระใช้จริงทำบุญเสร็จเออข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ด้วยข้าพเจ้าเป็นคนเกิดในสี่ราศีนี้ขอจงพ้นเคราะห์และโพยภัย
บุญจงรักษาให้เกิดอัศจรรย์ปฏิหารในชีวิตด้วยเถินด้วยบุญนี้เถิน
ก็สี่ราศีดวงจะเริ่มเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นวันที่ วันที่สี่
วันที่สี่สิงหาคมสี่ชะตาเปลี่ยนดีเลยเหรอ?
มดีเลย อะไรที่ไม่ดีก็จะดีขึ้น
เกิดว่าคนที่ถูกทักในสี่ราศีนี้นะ
สิงกุมพิจิกพฤศพสี่ราศีนี้ไม่ทำอะไรเลยนอนรอ

พ้นวันที่สี่สิงหาก็มีเคราะห์เหมือนเดิม